คือผมในนามของพรรคเพื่อไทยนะครับ

แต่ว่าในระดับกรุงเทพเนี่ยเรามีปัญหามา สิบ ปีนะครับ
หลังปฏิวัติมาเนี่ยเราไม่มีผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้ง
เพิ่งมีปีที่แล้วนี่เองนะครับผู้ว่าชัชชาติปี หกห้า
และนอกจากนั้นเราก็หยุดในกรุงเทพมหานครมาหมดเลยนะครับครับ
ปัญหาก่อนการเลือกตั้งผู้ว่านี่ก็คือการจัดสรรงบประมาณไม่เป็นธรรมนะครับ

เขตชั้นนอกคนสองแสนคนได้เท่ากับเขตชั้นในไอ้อย่างนี้ไม่ถูกต้อง

เมื่อเราแก้ไขปัญหาเรื่องของการเดินทางเช่นรถไฟฟ้า
เดี๋ยวนี้มีสีเหลืองสีชมพูสีน้ำตาลอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับ อ่า
แต่รัฐไม่ได้ทำในจุดที่ขนคนมาที่รถไฟฟ้าเลย
เพื่อไทยก็มองครับว่า feeder หรือว่ารถยนต์ขนาดเล็กที่ไปตามชุมชนต่างๆเนี่ย
จะสามารถขนคนไปขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็เข้าเมืองได้
นอกจากนี้ครับก็ไปเจรจาที่รกร้างว่างเปล่า
ตอนนี้คนก็ไปปลูกต้นไม้เพื่อเสียภาษีต่ำ
กทมหรือรัฐบาลก็ส่งเสริมนี่ครับทำที่จุดจอดรถให้
แล้วก็เอารถกอล์ฟขนาดใหญ่ขนคนเนี่ยจากวงแหวนรอบนอกนะครับ
โซนหนึ่งโซนสองโซนสามในกรุงเทพมหานครห้าสิบเขตเนี่ย
ก็ย้ายคนเข้ามาใกล้ด้วยยานพาหนะขนาดเล็ก

ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลและผมอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ
ผมจะยกเลิกโรงเรียนวัดในกรุงเทพ สี่ร้อย กว่าแห่งทั้งหมด
เหตุผลก็คือรู้สึกต่ำต้อยเหลือเกินนะครับคนกรุงเทพ

แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนกรุงเทพพิวัตร
พอเปลี่ยนเรียบร้อยครับเราก็เพิ่มการศึกษาเข้าไป
โรงเรียนต้องมีภาษาจีนต้องมีภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง
คนกรุงเทพทุกชนชั้นจะเริ่มต้นด้วยโรงเรียนกรุงเทพพิวัตร

ในกรุงเทพมหานครเนี่ยคนไม่อยากเดินทางไปโรงพยาบาล

เราใช้วิดีโอคอลกันวุ่นวายเลอะเทอะเรื่องไร้สาระเยอะแยะ
แต่ทำไมเราไม่ใช้วิดีโอคอลของผู้สูงวัย
ไปยังโรงพยาบาลหรือหมอที่อยู่ตามชุมชน
หรือแม้ กระทั่งหมอที่อยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆครับ
เพราะฉะนั้นใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่
คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านวิดีโอคอลคุยกับหมอได้
คนกรุงเทพถ้าเราแก้มีที่ดีกว่าแน่นอนครับ
คุณคุณจิรายุผมแถมท้ายนิดนึงขอนิดเดียว
ทางนู้นเขาบอกรถไฟฟ้าสี่สิบบาทตลอดสาย

ถูกต้องเพราะบางคนขึ้นใกล้ขึ้นไกล

คือคำนวณมาแล้วครับว่า ยี่สิบ บาทเนี่ยแจ่มสุดแล้ว บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วง
ข่าวและวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป